สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของการตรวจสอบที่ดินของนายสมปองอืม
วันนั้นเมื่อวานออกรายการบอกไม่อยากให้เรียกทิศสมปองแล้ว
อยากให้เรียกนายสมปองเรียกนายสมปองก็นายสมปอง
ดูท่าจะออกมาไม่ค่อยสวยทั้งสองแบบ ทั้งที่ดินสปกแล้วที่ดินอีกส่วนหนึ่ง
อืมซึ่งมีแนวโน้มว่าจะไปบุกลุกป่าเขาค่ะนะฮะ
หลังจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าตรวจสอบเรื่องของการถือครองที่ดินสามร้อยไร่
ที่คอนศาลชัยภูมิของนายสมปองนครไทยสงฆ์ พบว่ามีที่ดินสองร้อยไร่ฮะ
บุกรุกเขตป่าสงวนแห่งชาติภูซำผักหนาม
โดยส่วนใหญ่ถูกใช้ปลูกยางพารามากถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ ไร่ฮะขออภัยครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดไร่นอกจากนี้ยังมีที่ดินอีกสามสิบไร่
เป็นที่ดินเอกสารสิทธิ์นสสามกหรือเอกสารรับรองการทำประโยชน์ในที่ดิน
แต่ไม่ใช่โฉนดที่ดินครับรวมทั้งมีที่นาแปดไร่
สวนทุเรียนสองไร่แล้วก็ที่ปลูกบ้านอีกห้าไร่
ซึ่งก็ไม่มีโฉนดที่ดินไม่มีเอกสารใดยืนยันเช่นกัน
นายดูสิตกมลพาณิชย์ครับท่านผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้ชายภูมิ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยเร่งตรวจสอบชื่อคนครอบครอง
แล้วก็เข้าไปใช้ประโยชน์ในที่ดินสองร้อยไร่แล้วนะฮะ ที่ดินสองร้อยไร่มีขนาดเท่ากับหกสิบเจ็ดแปลง
ในจำนวนนี้ตรวจสอบไปแล้วสิบแปลงส่วนที่เหลือตรวจสอบต่ออยู่
เบื้องต้นพบว่าที่ดินบางส่วนอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนฮะ
ที่เตรียมการประกาศเป็นพื้นที่จัดสรรที่ทำกิน
ตามนโยบายของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ
เอาไว้ให้รัศดรที่ไร้ที่ดินทำกินครับ
เหลือเนี่ย ที่เหลือ อีกเจ็ดแปลงเนี่ยอีกเจ็ดแปลงนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครเจ้าของไม่มีใครยืนยันว่าใครเป็นเจ้าของ นะครับกำลังสืบสวนต่อว่าใครเจ้าของแท้จริงอยู่
เขาอ้างว่าเป็นนสามนะครับ เจ้าที่เราก็ต้องให้โอกาสที่เขาแสดงหลักฐาน ในการว่า
เป็นอสามจริงหรือไม่ครับ วันนี้ตรวจสอบก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ก็ยังตรวจสอบอยู่ เอาแล้วต่อนี้ทำยังไงล่ะครับผอ.

บอกเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เข้าแจ้งความกับผู้กระทำความผิด
ตามพรบป่าไม้แห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด มาตรา สิบสี่

บอกว่าห้ามไม่ให้บุคคลใดยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดิน
หรือกระทำด้วยประการใดอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติ
และขอให้ผู้ที่ถือกรรมสิทธิ์ที่ดินของแต่ละแปลง
แสดงเอกสารให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
และหากยังไม่มีผู้ใดนำเอกสารมายืนยัน
ก็จะเตรียมเอกสารเข้าแจ้งความกับผู้ที่อ้างตัวเป็นเจ้าของ
และช่วงสิบนาฬิกาที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย

เรียกร้องให้ท่านอธิบดีเร่งตรวจสอบ
และเอาผิดการถือครองที่ดินของนายสมปองกับครอบครัวทั้งหมด

ที่ดินที่ครอบครองอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ

ไปดูบรรยากาศหน่อยนะครับที่ทางเข้าบริเวณ
มอตาเจ๊กนะฮะหมู่สิบสี่ที่ห้วยยางที่คอนศาลชัยภูมิ
ผู้นำหมู่บ้านพาชาวบ้านมายี่สิบคน
มาตั้งป้ายปิดหมู่บ้านครับแล้วตั้งเต็นท์ การจุดตรวจจุดคัดกรองโควิด สิบเก้า
แล้วก็ชี้แจงต่อสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่ป่าไม้บอกว่า
ขณะนี้เกิดคลัสเตอร์การแพร่ระบาดในหมู่บ้าน
จังหวัดจึงมีคำสั่งให้ปิดหมู่บ้านสิบห้าวัน
โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
และขอความร่วมมือจากทุกคนนะครับให้ปฏิบัติตามระเบียบการควบคุมโรค
และขอให้เข้าใจการทำงานของคณะกรรมการหมู่บ้านด้วย
เออเอากันนะฮะขณะที่สื่อมวลชนหลายรายรู้สึกไม่สบายใจ
แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเหตุการณ์นี้ถึงมาเกิดขึ้นช่วงนี้
และที่สำคัญนะครับเป็นการปิดหมู่บ้านนานถึงสิบห้าวัน
เออทำไมอะนะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิครับ
ลองเข้ามาดูหน่อยฮะว่าคลัสเตอร์นี้มันเป็นยังไง
เขาตรวจสอบเรื่องสำคัญกันอยู่นะครับลองพิจารณาหน่อยฮะ